ข่าวแรกของเราคุณผู้ชมเงียบไว้นะคะ
ไม่รู้นะคะข่าวนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า

เขาอาจจะมีข่าวดี
ต้นสายปลายเหตุมันมาจากนี้นะคุณผู้ชมนะคะ
เมื่อวานนี้เป็นวันครบรอบแปดปีที่ทั้งคู่คบหาดูใจกัน

หวานมากจริงนะคะเรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่แฟนคลับเฝ้ารอคอยเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าครบรอบแปดปีในวันที่ยี่สิบสองกันยายนเมื่อวานนี้ค่ะ
ตกเย็นมาค่ะทั้งคู่ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
แล้วก็มีเป็นคลิปวีดีโอเลยค่ะลงอินสตาแกรมค่ะ
เป็นโมเมนต์ดินเนอร์ยามเย็นริมทะเลค่ะ
ชมพระอาทิตย์ตกนั่งดูดดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์

คิวลงภาพนี้นะคะแล้วก็เขียนแคปชั่นว่า
คุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะแล้วก็แท็กไปที่หมากปรินแล้วก็บอกเวลาด้วยนะคะ
ส่วนหมากก็ลงภาพนี้ค่ะซบไหล่กันค่ะ

คุณผู้ชมงานนี้นะคะเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง
ทั้งณเดชน์ยายาแม่เนยหญิงรัฐาอ้นศรีพันธ์แม่กุ้งปิดโอ้โหและอีกมากมาย
ต่อคิวมาเลยค่ะณเดชน์ก็มาโอ้โหเต็มเพียบค่ะ
ต่างเข้ามาอวยพรแล้วก็แซวถึงความสวีท
พร้อมเชียร์ทั้งคู่แต่งเลยแต่งเลย
และหวานต่อเนื่องกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
คุณผู้ชมไม่จบเป็นเท่านี้ค่ะทั้งคู่นะคะลงภาพอีกค่ะ
แม้จะเป็นรูปยืนเดี่ยวแต่แคปชั่นหวานหยดย้อยจริงค่ะ
แปลเป็นภาษาอังกฤษว่าคนตรงหน้าสวยมากเลย

ใช่แต่รูปหมากนี้มันก็หูควันลึกมากคุณผู้ชม
ดิฉันอิจฉาคิมเบอร์รี่ได้ไหมฉันผิดไหม?
เธอก็ไม่ผิดหรอกใครก็อยากจะมีชีวิตแบบว่าหวานชื่นแบบนี้
ตัดมาที่สาวคิมค่ะเธอมาในชุดเรสสีสันสดใส
นี่ริมทะเลใครจะถ่ายให้คุณผู้ชมใครจะถ่ายให้

แต่งงานกันไหมพี่แจ๊คอยากรู้จะมีไหม
ก็ไม่แน่นะเพราะว่าหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลย

แปดปีคุณผู้ชมแล้วก็หวานแล้วก็น่ารัก
แล้วก็ปังมากคู่กันแล้วแบบมันเจริญรุ่งเรืองอะ
ปีที่ผ่านมาก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะนะคะ
ทั้งสุขเศร้าเหงารักก็ขอให้คลองรักกันไป